คุณผู้ชมคะมีนักศึกษาที่ศึกษาด้านดนตรีจากสถาบันหลายแห่งเลยนะคะ
ได้พร้อมใจกันรวมตัวกันค่ะ
ขับร้องเพลงและบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ได้มีการแต่งเพลงขึ้นมานะคะ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของพระองค์
ติดตามจากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
บทเพลงสดุดีมหาราชาดังกึกก้องไปทั่วลานหน้าศูนย์การค้าขนาดใหญ่
ทั้งกลุ่มนักศึกษาที่ศึกษาวิชาดนตรีจากสถาบันการศึกษาหลายแห่ง
เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต
และเสียงไทยคอรัสรวมตัวกันภายใต้ชื่อคณะทำงานคนไทยรักแผ่นดิน
อีกทั้งยังมีประชาชนทั่วไปและคนที่ทราบข่าวการรวมตัวจากสังคมออนไลน์
มาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
บทเพลงสดุดีมหาราชาเป็นหนึ่งในบทเพลงที่ผู้ขับร้องต้องหลั่งน้ำตา
เพื่อกลั่นถ้อยคำสะดุดีออกมาจากใจของพวกเขา
ด้วยความรู้สึกเดียวกันคือคิดถึงพ่อ
แม้แต่เด็กวัย สิบ ปีลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
ที่มาร่วมขับร้องเพลงนี้ก็ซึมซับถึงความจงรักภักดีของประสบกนิกรชาวไทยด้วย
พี่ไม่เคยได้เห็นนักดนตรีฝรั่งเล่นเพลงพระราชนิพล
พอเราไม่เคยคิดแต่พอเราได้ยินมันรู้สึกมันข้ามพรมแดนไปแล้ว
มันเป็นดนตรีมันเป็นสิ่งที่ข้ามพรมแดน
ไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาไหนเราก็ฟังเสียงเดียวกันได้หมด
ที่รู้สึกว่ามันมีค่าที่จะให้ลูกรู้จักเพลงพระราชนิพล
แล้วกับบรรยากาศที่เรามีทั้งหมด
คิดว่าจะประทับไว้ในความทรงจำเขาตลอดไปค่ะ
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
บางช่วงบางตอนของเพลงความฝันอันสูงสุด
สื่อถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ
เป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ทุกคนพร้อมใจกันขับขาน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
โดยนักดนตรีของแต่ละวงที่เป็นหลักนะครับ
ก็จะเป็นจะมาจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เป็นพี่เก่าเป็นนิสิตปัจจุบันครับ

เริ่มต้นก่อนเลยก็คือหัวใจที่มีดวงเดียวกัน
ว่าเราต้องการเล่นถวายท่านครับ
ไม่เตรียมตัวไม่นาน
เราซ้อมกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น

คือด้วยเนื้อเพลงเป็นการสื่อสาร
แทนความรู้สึกของประชาชนทุกคนที่มีต่อพระองค์ท่าน
แล้วก็พิมรู้สึกว่าเนื้อร้องทุกคำที่เราได้ร้องออกไป
เป็นความรู้สึกของเราจริง

เป็นการรวมตัวของนักดนตรี
ดนตรีแจ๊สไทยเดิมและวงออเครสตา
ที่ร่วมบันเลงบทเพลงพระราชนิพล

ลูกว่าพิจิกา
และเพลงโนมูลร้องโดยแอนทิติมาเป็นต้น
บทเพลงที่ภัยร้อจับใจเหล่านี้

ธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ยังถูกนำมาใช้ขับขานสืบต่อไป
ชั่วกาลนาน ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน